ไปดูเรื่องของน้องเมรัชนกอินทนนท์กันหน่อยแสดงความยินดีกับเธอนะครับครับ
เพราะว่าเธอเพิ่งจะแข่งขันประมาณสักรายการที่สามรายการที่สี่ของปี
ก็ได้แชมป์แรกแล้วถือว่าแชมป์แรกของปีเนี่ยมาเร็วมากนะครับ
เป็นการเรียกความมั่นใจก่อนที่เธอนั้นจะแข่งขันในโอลิมปิกเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเป็นรายการที่เธอนั้นก็แข่งขันและทำได้ดีในรายการใหญ่ด้วย
หญิงเดี่ยวครับรอบชิงน้องเมย์นะครับมือห้าของโลกที่ลงเล่นรายการที่สองนะครับ
ในปีนี้แต่ว่าทั้งหมดในปีนี้แข่งมาสี่รายการแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าชนะ ครับ
แล้วก็เป็นแชมป์โอลิมปิกเกมหนึ่งสมัยนะครับสองต่อหนึ่งเกม
น้องเมย์ชนะไปได้นะครับยี่สิบเอ็ด สิบเก้า สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็เกมสุดท้ายเนี่ยตัดสินกันมันมากนะครับ ยี่สิบเอ็ด
น้องเมย์ก็คว้าแชมป์แรกในปีนี้แล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่สอง
หลังจากเคยทำได้เมื่อปี สองพันสิบ นะครับซึ่งก็รับเงินรางวัลไป
รวมแล้วสำหรับแชมป์เนี่ยเก้าแสนบาทด้วยกัน
รายการต่อไปครับน้องเมย์จะลงแข่งในรายการ
ก็ชิงเงินรางวัลรวมแล้วประมาณห้าล้านหนึ่งแสนบาท
ซึ่งมีคะแนนสะสมระดับโลกนั้นลุ้นนะครับ
เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องเมย์กันหน่อยครับ
คือรูปแบบเกมก็ค่อนข้างที่จะพยายามป้องเกมให้ดีที่สุด
เพราะว่าเรารู้ว่าเขาเองเขาก็พยายามที่จะเล่นเกม

แล้วก็เมย์ก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ
แล้วก็ทุกคนต้องการกำลังใจค่ะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเรานะคะว่า